แต่จะพาคุณผู้ชมไปดูอีกเรื่องหนึ่งก่อน
อย่างที่บอกเมื่อเช้านี้มีความวุ่นวายเกิดขึ้นใช่ไหมคุณสุภาษา
ช่วงประมาณเช้าเนี่ยมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ
ที่เป็นกลุ่มที่สนับสนุน
ใช้คำนี้ละกันนะคะสนับสนุนการทำงานของรัฐบาล
ก็คือกลุ่มไทยพักดีพร้อมแนวร่วมประชาชน
เขามีการจัดเวทีปราศัยกันเขาบอกว่า
เขาขอเวลาแค่สองชั่วโมงเท่านั้นเองกลุ่มไทยพักดี

เขาบอกว่าจะเป็นการปราศัยแสดงพลังคัดค้าน
การแก้ไขรัฐธรรมนูลหน้าอาคารรัฐสภานี่แหละ
แต่ช่วงเวลานั้นมันมีเหตุการณ์วุ่นวายเล็กน้อยนะคะ
เพราะมีเยาวชนชายคนหนึ่งค่ะสวมเสื้อสีเหลืองขึ้นประสัย
กล่าวถึงผลเอกประยุจันทร์โอชาและผลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
บอกว่าทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนกันและทำตัวเอง
ทำให้ผู้ร่วมชุมนุมส่งเสียงไม่พอใจ

ก่อนที่จะมีหญิงคนหนึ่งขึ้นเวที
เอาตัวลงมาเพื่อที่จะระงับเหตุ
และกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนก็นำตัวออกไปนะคะ

วลชนเสื้อเหลืองบางส่วนกรูเข้าหา
กาดก็ต้องรีบเอาตัวน้องคนนี้ที่ขึ้นปลาใสเนี่ย
ออกไปและพาเดินออกไปจากบริเวณที่มีการชุมนุม

นำฮูตก็คือลักษณะหมวกปกปิดใบหน้า

เดี๋ยวย้อนกลับไปดูบรรยากาศช่วงเวลานั้นหน่อยค่ะ

คอขาดกันไปกี่คน
ไทยทุกคนจึงได้ไทยครอบครอง เสียง
เลือดกันไปเท่าไหร่
ยใจ กันไปอีกครั้ง น้ำตาของ
ไทยไหลหลัง ทุกทุกครั้งที่กูเฉือนความ
ชุมนุมของกลุ่มไทยพักดีเนี่ยลักษณะอย่างที่บอกไปก็เป็นการสนับสนุนการทำงานของรัฐบาล
แต่ว่าน้องผู้ชายคนนี้พอขึ้นไปแล้วจังหวะที่ปราศัยไปลักษณะก็คือการไปโจมตี
โจมตีพลเอกประยุทธ์โจมตีพลเอกประวิทย์นะคะ
แล้วก็มีรายงานออกมาด้วยว่าจริงแล้วน้องคนนี้เขาไปขึ้นเวทีฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุมชูสามนิ้วด้วยเหมือนกัน

แต่อันนี้ก็คือเดี๋ยวรอยืนยันก่อนอีกทีนึงแล้วกันนะคะ
แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ไม่บานปลายและไม่มีเหตุการณ์การรุนแรงเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้แต่